จากสตูนเราไปเชียงใหม่กันไหม

คือขึ้นเหนือลงใต้ไปทุกทิศทั่วไทยแน่นอน
เพราะว่าร้านนี้คุณผู้ชม
ราคาเนี่ยย่อมเยาว์มาก
แล้วก็จัดหนักจัดเต็มให้เยอะมากเลยคุณผู้ชมค่ะ

ร้านนี้นะบอกพี่กัดกันก่อนจะได้เตรียมตัวไปวันนี้เลยนะ
คือก็เป็นร้านเล็กกันเองเนี่ยแต่ว่าลูกค้าแน่นเนืองมาก
เพราะสิ่งที่คุณเห็นนี่แหละค่ะคือความยิ่งใหญ่
ความสิ่งที่แบบเป็นสิ่งการันตีให้กับลูกค้ามาทาน
ก็คือเยอะล้นจาน
และราคาเพียงแค่ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใส่จานก็เต็มจานถ้าใส่กล่องก็แทบจะปิดฝาไม่ ได้ อืม งั้น ใส่ถาดใส่กระด้งดีกว่า ใส่กระทะเนี่ยแหละคุณ กินกันใน กระทะเลย เอา ที่มันกิน ง่ายๆที่แบบพร้อมพกพาไปทานอ้าว ส่วนเมนูก็หลากหลายนะคะเป็นอาหารตามสั่งครับ
ไม่ว่าจะเป็นข่าวผัดผัดกะเพราผัดผักลาดหน้า
เรียกว่าพร้อมเสริมให้กับทุกคนที่ต้องการ

ส่วนแม่ค้าก็คือนางน้ำค้างคล้องโนนสูงอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นคนโคราชนะแต่ว่ามาอยู่ที่เชียงใหม่
ลูกค้าก็จะเรียกว่าป้านางป้านาง
แล้วก็ป้านางเนี่ยมาตั้งรกร่างที่นี่ขายอาหารตามสั่งมากว่า สิบสี่ ปีแล้วนะคะ
ส่วนชื่อร้าน ป้านางซาวกัสก็มาจากเด็กนักเรียน
ที่เคยมากินข้าวที่ร้านตอนนั้นขายจานละยี่สิบบาท
คือซาวซาวบาทนะคะส่วนกัสจำได้ไหม
แน่นอนหมายความว่ายี่สิบบาทก็อิ่มได้แล้ว
ก็เลยเป็นชื่อร้านเรียกกันมาจนถึงทุกวันนี้
นางก็บอกอยู่ว่าอยากจะขายราคานี้แหละช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
เพราะว่าทุกวันนี้ก็ข้าวยากหมากแพงนะแต่อยากจะให้ทุกคนอิ่มน้ำสำราญ
ใครอยากจะจ่ายเบาราคาย่อมแต่ได้จัดหนักจัดเต็มล้นกล่องแบบนี้
คุณผู้ชมคะไปกันเลยร้านป้านางซาวกัสนะคะ
ถนนสิงหราชตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่นะจ๊ะ
ไปทานแล้วแบบว่าเอ๊ซาวกัสกัดต้อง
คือตอนนี้ไม่ได้ซาวกัสนะครับซาวห้ากัส
บาท อีกห้าบาทเองแหม ขึ้นมาห้าบาท ตามเศรษฐกิจบ้านเมือง
ให้คุณพี่เขานิดหน่อยยี่สิบห้าบาทจริงไม่ได้ว่าหาได้ทุกร้านนะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้อาหารขายเนี่ยสามสิบสี่สิบแล้ว เยอะมากด้วย

ใช่อันนี้เนี่ยได้จานยักษ์แน่นอิ่มกัดต้องเลย